ส่วนเรื่องของกีฬาค่ะสมาคมกีฬาฟุตบอล
แห่งประเทศไทยกับเรื่องของการกู้เงินเป็นอย่างไร
ติดตามจากคุณเจวรปัตรเลยนะคะ วันนี้ก็มีการประชุมกันนะครับ
ว่าต้องการที่จะให้สมาคมนั้นมีการกู้ยืมเงิน
สรุปแล้วนะครับการกู้ยืมเงินนั้นก็จะมาจากหลายช่องทางเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังกันนะครับ
เรื่องนี้เป็นการประชุมใหญ่สามัญนะครับซึ่งวาระหลักก็คือการแก้ระเบียบข้อบังคับในการแข่งขัน
รายงานงบประมาณในปีที่แล้วแล้วก็มีการอนุมัติงบในปีต่อไปด้วยรวมถึงชี้แจง
อนาคตหลังจากนี้ของสมาคมโดยพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายก
สมาคมกีฬาฟุตบอลก็บอกว่า จากการที่มีการประชุมสภากรรมการเมื่อวันที่
สิงหาคมได้อนุมัติการกู้เงินซึ่งเหตุผลก็เพื่อให้วงการฟุตบอลไทย
นั้นเดินหน้าต่อไปได้ไม่หยุดชะงักทั้งการแข่งขันลีกภายในรวมถึงการ
ดูแลทีมชาติไทยแล้วก็การดูแลการถ่ายทอดสดแล้วก็ส่งสัญญาณ
กับทีวีด้วยโดยกำหนดแหล่งเงินสามทางด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งภาค
รัฐจากการกีฬาแห่งประเทศไทยภาคเอกชนทั้งในแล้วก็นอกประเทศจาก
เองด้วยนะครับซึ่งเคยทำมาเมื่อสองปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่
มีการกำหนดวงเงินว่าจะกู้เท่าไหร่แต่ก็จะกู้ในขอบเขต
สามารถจัดการแข่งขันได้แล้วก็ไม่เกินกำลังต่อการใช้คืน
ประเทศไทยน่าจะดีใจนะครับเป็นต้นแบบของประเทศที่เจริญแล้ว
ญี่ปุ่นยังเอาตามเลยเพราะเขาก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับเขาก็
ไม่ไหวเหมือนกัน เราเรารู้ตัวเราไม่ไหวเราก็ต้องทำใน
สิ่งที่เราสามารถทำได้มันไม่เห็นน่าจะเสียเกียรติเสีย
ศักดิ์ศรีเลยการจะกู้เงิน คนคนหนึ่งสามารถเดินไปยืมเงิน
เพื่อนได้และเพื่อนให้ยืมคนคนหนึ่ง องค์กรองค์กรหนึ่งสามารถ
เดินไปยืมเงินองค์กรอื่นหรือกู้เงินธนาคารได้เนี่ย ท่านมี
เครดิตครับ คนที่กู้ไม่ได้นะ ท่านไม่มีเครดิต
ส่วนเรื่องของธีรทรบุญมาทันครับแบ็คซ้ายดีกรีทีมชาติ
ไทยจากสโมสรโยโกมาเอฟมารินอส แชมป์เจลีกฤดูกาลที่แล้ว
ได้เข้าไปคอมเมนต์ในเพจเฟซบุ๊คฟุตบอลร้อยแปดซึ่งกรณี
ที่บอกว่าจะมีนักเตะไทยไปค้าแข้งในญี่ปุ่นเจ้าอุ้มมองว่า
ทีมชาติไทยนั้นจะสามารถไปลุยบอลโลกรอบสุดท้ายได้หากว่า
นาคตมีนักเตะไทยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนที่ได้ไปค้าแข้ง
เจลีกซึ่งเป็นลีกชั้นนำของทวีปแล้วก็เปรียบเสมือน
ลีกยุโรปของเอเชียถ้าเป็นเช่นนั้นจริงครับเขาก็เชื่อมั่น
ว่าทีมไทยนั้นจะแข็งแกร่งพอที่จะไปถึงจุดนั้นได้ ส่วน
เรื่องของหมูปากน้ำนบพลแสงคำก็พูดถึงแผนการหลัง
เข้าถึงรอบสิบหกคนสุดท้ายในศึกสนุกเกอร์ชิง
แชมป์โลกที่ครูเซเบิลเทียเตอร์ประเทศอังกฤษก่อนจะแพ้ให้กับมาร์คเซลบี้มือเจ็ดของโลก
และอดีตแชมป์โลกสามสมัยแบบบุดหวิด สิบสองต่อสิบสาม เฟรม
บอกว่าจะยังไม่กลับไทยในช่วงนี้เพราะว่าถ้าเกิดกลับ
ไปต้องถูกกักตัว สิบสี่ วันที่ไทยแล้วก็อีก สิบสี่ วันที่
อังกฤษนะครับตามมาตรการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า จึงคิดว่าจะ
อยู่ที่อังกฤษต่อไปเพื่อลงแข่งขันในรายการอื่นหลังจากนี้
ซึ่งจะเริ่มวันที่ สิบสาม กันยายนก่อนจะกลับไทยอีกที
ในช่วงปลายเดือนธันวาคมหมูปากน้ำนั้นคาดว่าจะขยับจาก
อันดับสี่สิบสองขึ้นไปเป็นอันดับสามสิบสองของโลกหลังจาก
นุกเกอร์ชิงแชมป์โลกปิดฉากในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ครับ